สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
เวลาที่เราไปไหว้พระทำบุญค่ะกิจกรรมอย่างหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ
นั่นก็คือการปิดทองพระนั่นเองค่ะหลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่าการปิดทองพระนั้นมีที่มามาจากอะไรนะคะ
จริงแล้วในเรื่องของการปิดทองพระค่ะไม่ได้ปรากฏอยู่ในสมัยพุทธกาลหรือว่าไม่ได้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกนะคะ
แต่ว่าในสมัยก่อนค่ะคนอินเดียจะมีการนำทองคำไปทาที่สถูปของพระพุทธเจ้าเพื่อเป็นพุทธบูชาค่ะ
ซึ่งเป็นที่มาของการปิดทองพระในปัจจุบันนะคะ ซึ่งอานิสงส์จากการที่เราทำบุญด้วยของมีค่าค่ะ
ก็จะส่งผลทำให้การเงินดีนะคะมีกินมีใช้มีเงินทองไม่ขาดมือค่ะ
เหมือนกับคนสมัยก่อนค่ะเวลาที่เขาจะหล่อพระพุทธรูปใหม่นะคะ
เขาก็จะมีการนำแก้วแหวนเงินทองใส่ลงไปค่ะเพื่อที่ว่าอนิสงส์จะส่งผลทำให้การเงินของเขาดีนั่นเองค่ะ
และในวันนี้นะคะหมอไก่จะมาเผยห้าจุดปิดทองพระค่ะ
ที่ปิดปุ๊บปังปั๊บสมหวังทุกคำอธิษฐานแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณปิดทองพระที่บริเวณพระพักษ์หรือว่าใบหน้านั่นเองค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณนะคะอยากจะให้งานประสบความสำเร็จแบบเปรี้ยงป้างทันใจนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเตรียมทองคำเปลวทั้งหมดห้าแผ่นนะคะ
แล้วก็ปิดห้าขุนเขาบนใบหน้าของพระพุทธรูปค่ะ
ห้าขุนเขานั้นก็ได้แก่หน้าผากนะคะจมูกโหนกแก้มทั้งสองข้างนะคะ
แล้วก็คางนั่นเองค่ะรับรองว่าการงานปังเหนือความคาดหมายอย่างแน่นอนค่ะ

ถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานเบื้องหลังไม่ออกหน้า
ทำงานแบบแนวแบ็คออฟฟิศหรือว่าไม่ค่อยได้เจอลูกค้านะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณปิดทองบริเวณหลังพระด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
หากใครที่ต้องการเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินโดยตรงนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเตรียมทองคำเปลวทั้งหมดห้าแผ่นนะคะ
โดยสี่แผ่นค่ะให้คุณปิดบริเวณท้องของพระพุทธรูปนะคะ
และอีกหนึ่งแผ่นค่ะให้ปิดบริเวณสดือของพระพุทธรูปนะคะ
เพราะว่าการปิดทองบริเวณท้องของพระพุทธรูปค่ะ
ก็จะส่งผลทำให้เรามีกินมีใช้มีเงินทองไม่ขาดมือนะคะ
ส่วนการปิดทองบริเวณสดือของพระพุทธรูปค่ะ
ก็จะเป็นการปิดเคาะแล้วก็เป็นการอุดทรัพย์รั่วไปในตัวนั่นเองค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาให้ฐานะมั่นคง
มีอสังหาริมทรัพย์มีบ้านมีรถนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณปิดทองพระบริเวณฐานพระพุทธรูปนะคะ
จะปิดห้าแผ่นหรือว่าปิดสามแผ่นก็ได้ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงให้บริวารดีมีคนคอยเกื้อกูลช่วยเหลือนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณปิดทองสี่จุดด้วยกันค่ะ
ได้แก่แขนขาเท้าแล้วก็มือนะคะของพระพุทธรูปค่ะ
เพราะว่าอนิสงฆ์จากการปิดทองบริเวณดังกล่าวก็จะส่งผลทำให้บริวารดี
แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้นค่ะ
ส่วนการปิดทองแก้เคล็ดในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ
หากใครมีปัญหาสุขภาพตรงไหนค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณปิดทองบริเวณส่วนนั้นนะคะ
เช่นถ้าใครมีปัญหาปวดแข้งปวดขาเราก็เอาทองค่ะไปปิดบริเวณขา
หรือแขนบริเวณที่เราปวดนั่นเองหรือว่าถ้าสมมติว่าใครเป็นไมเกรนปวดหัวก็ให้ปิดบริเวณขมับนะคะ
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของสุขภาพร่างกายนั่นเองค่ะ
และในช่วงนี้นะคะจะมีอยู่สามราศีค่ะที่หมอไก่อยากจะแนะนำให้ทั้งสามราศีนั้น
หาโอกาสไปไหว้พระทำบุญแล้วก็ปิดทองพระด่วนเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
ได้แก่ชาวราศีกุมตุลแล้วก็สิงห์นั่นเองค่ะ
เพราะว่าทั้งสามราศีนะคะดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นค่ะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยนะคะ
หากคุณหาโอกาสไปไหว้พระทำบุญปิดทองพระสักหน่อยหนึ่ง
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดียิ่งเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โฮ สาธุขอบคุณมากครับหมอไก่ครับ